เรื่องนี้จริง ๆ แล้วต้องบอกกันว่าเราไม่ค่อยอยากจะยุ่งกันนะ แต่มันก็เป็นความจำเป็นเพราะว่ามันเป็นข่าว ทีมม้า
ที่เราต้องพูดถึงนะครับ ออกไว้ก่อนนะฮะไปดูคลิปคลิปนี้กันก่อนครับไปดูคลิปคลิปนี้ก่อนครับออกตัวแรง
เพราะว่ายังไงเขาก็คือคนนอกเขาไม่ใช่คนในครอบครัวของขวัญ

ขวัญไม่ต้องการให้สังคมหรือ

ตอนนี้มันมันพังไปเพราะว่า

ขวัญเพิ่งเริ่มต้นรับงานเองได้มาต้นเดือนนะคะ
เงินทุกบาทเงิน
ขวัญได้เงินเดือนคือขวัญได้เงินเดือนสี่หมื่น
ปีที่แล้วขวัญได้เงินเดือนสามหมื่น
ปีนี้มาขวัญก็พยายามทำเพราะว่า
อย่างลายูซี่ที่ขวัญทำขวัญสร้างมาเนี่ย

เพราะฉะนั้นขวัญก็อยากมีอะไรเป็นตัวของขวัญเองบ้าง
ไม่มีใครรู้เท่าคนที่ตั้งใจจะทำ
แล้วมันคือเงินของขวัญ
ขวัญขอมาตั้งทุนไม่ให้ขวัญไม่เป็นไร
ขวัญเริ่มต้นน้ำหนึ่งใหม่ขวัญเก็บเอง
มีน้องเหรอคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะมีมั้งคะ

ต้องไปถามคุณแม่ค่ะ

ในเมื่อข่าวทุกอย่างที่มันออกไป
ไม่ได้เป็นคนพูดไม่ได้เป็นคนบอก

คุณที่เป็นโลกขอบคุณที่กำบังให้ขวัญ
โอเคนะครับนั่นคือเป็นคำสัมภาษณ์ของคุณขวัญนะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับมีปมดราม่านะครับ

ถึงคุณแม่ของน้องขวัญเนี่ยนะฮะ
ก็ได้มีการออกมาพูดนะครับ

ไม่รู้จะติดต่อไงก็เลยต้องติดต่อผ่านไอจี

เนี่ยนะฮะเสร็จปุ๊บ
เนี่ยนะครับก็คุณแก้วนะฮะ

คุณให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมากแค่ไหน
มีใครไม่รักพ่อแม่ตัวเองบ้างถ้า
ลูกไปได้ดีพ่อแม่ก็ยิ้มกว้างถ้าลูกจะโดดน้ำผิดไหมที่เขาจะห้าม
ก่อนวิจารณ์ถามตัวเองก่อนนะคะคุณรักพ่อแม่คุณไหม
นี่นะฮะ อ่าก็คืออันนี้เขาต่อต่อกันแม่ก่อนมาต่อนี่เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคนก็เลย อะไรก่อนไหนหลังเนี่ย
คนก็เลยไปดราม่าว่าโอ้โหคุณก๊อฟพิชยะเนี่ยเอาน้องขวัญเนี่ยนะฮะไปซ่อนไว้หรือเปล่า
คุณก๊อฟก็เหมือนกับเดือดร้อนถึงตัวเองแล้วก็ออกมาโพสต์บ้างตามนี้เลยนะฮะ
แต่ควรคิดหน้าคิดหลังด้วยผมเงียบมานานแล้วเดี๋ยวรอพูดทีเดียว
นี่นะฮะพอพอพูดเสร็จคุณก๊อฟพูดเสร็จปุ๊บนะฮะยังไม่ทันจะข้ามคืนเลย

เหล่าสื่อมวลชนก็ได้มีการไปถามน้องขวัญ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่น้องขวัญก็บอกนะครับว่า
จริงแล้วตัวเองเนี่ยก็กลับบ้านทุกวัน
ขวัญกลับบ้านทุกวันค่ะขวัญกลับบ้านทุกวัน

ว่าไปไหน มาไปไหน ขวัญบอกขวัญไม่ทราบ
เป็นเรื่องของในครอบครัวแต่ที่แน่ขวัญกลับบ้านทุกวันค่ะ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ถามว่าแล้วคุณก๊อฟว่ายังไง

สามเพราะเป็นคนนอกนะฮะเป็นเรื่องของในครอบ
ครัวเรื่องในครอบครัวก็ควรจะเป็นเรื่องในครอบครัวที่พูดเท่านั้น
นักข่าวถามตอบบอกว่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แม่บอกว่า
แม่เนี่ยสร้างขวัญได้ก็ทำลายขวัญได้เหมือนกัน

แม่เคยบอกมาเหมือนหลังคนก็ตามไปแล้วบอกเหมือนน้องขวัญก็บอกว่า
แม่เคยพูดว่าถ้าเกิดแบบ
วันนี้ทุกวันแม่สร้างขวัญมาตั้งแต่อายุสองขวบ

จนวันหนึ่งอะถ้าเกิดวันหนึ่งถ้าเกิด
แม่ก็สามารถทำลายไปให้น้องขวัญเกิดได้เหมือนกัน

คนก็มองว่าว้ายแรงจังคุณแม่

คือเรื่องของการที่น้องขวัญต้องการที่จะออกมาสร้างกิจการของตัวเอง
ก็เลยต้องการขอเงินคุณแม่ส่วนหนึ่ง
ซึ่งเป็นเงินเก็บของตัวเองเนี่ยที่เคยทำงานตั้งแต่สามขวบเนี่ยนะฮะ
แล้วก็อยากจะเอาเงินเนี่ยมาลงทุนคุณแม่ไม่ให้
น้องขวัญก็รู้เสียใจว่าอ้าวก็มันเป็นเงินของขวัญ

เพื่อที่จะหาเงินมาทำกิจการที่ตัวเองอยากจะทำ

แต่ถามว่าแม่เอาไปให้ใครล่ะ
สุดท้ายอีกไม่กี่ปีแม่ก็ตายแล้วเงินที่แม่เก็บ

คนก็บอกอ๋อก็อาจจะเป็นของน้องแก้ว

ลูกสองคนอาจจะเป็นของน้องขวัญ

เพราะเมื่อก่อนนี้ตอนที่ไปเรียนหนังสือนะครับ

จนกระทั่งเพื่อนตั้งฉายาว่าอุสองร้อย

อุสองร้อย นะฮะแ ต่ในมุมกลับกันเออหมายถึงตอนเป็นสาว แล้วเนี่ยนะได้สองร้อย
ในมุมกลับกันทำงานตั้งแต่สามขวบยันสามสิบเนี่ย

แต่ในมุมอันนี้ขอโทษนะฮะตามข่าวนะฮะ
พี่สาวทำงานอะไรคะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำงานอะไร
เป็นอาหารเสริมอาหารเสริมขวัญก็ลงทุนทำเสร็จก็ยกให้พี่สาวไป
ที่เคยมีเรื่องกับน้องก๊อฟในงานนะคะ

ไม่หรอกเรื่องนี้นะคือเอาในมุมของผมนะ

เดี๋ยวค่อยพี่มาพูดในมุมของพี่มานะ อืมอืม อืมอืม
แต่ในมุมของผมผมรู้สึกว่าอย่างถ้าเป็นผมนะผมโตขึ้นมา อยู่ดีๆก็ไม่พูด
ทำงานทำงานทำงานมาอยู่กับพ่อแม่ผมก็รักพ่อแม่นั่นแหละไม่มีใครไม่รักแม่ไม่มีใครอะไรหรอก
สุดท้ายแล้วเนี่ยแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอยากจะทำอะไรที่เราเป็นความฝันของเราอะ เราก็อาจจะต้องแบบแม่ผมอยากทำอันนี้ ขอเงินผมส่วนหนึ่งมาทำได้ไหมอะไรเงี้ย แต่แม่อาจจะมองว่า มึง จะเอาเงินเอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิงหรือเปล่ายังเด็ก
ก็อาจจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความไม่เข้าใจกันอะ
แต่สุดท้ายผมบอกเลยนะ ผมว่าค่อยคุยกันดีกว่าทั้งแม่ทั้งลูกอะ
เพราะไอ้การที่ออกมาพูดแบบนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยคนข้างนอกเนี่ย
อันนี้มันในมุมของผมนะ อยู่อยู่กันแบบนิ่งดีกว่า

มองไง อันนี้ ไม่จบแล้วค่ะ หลังจากน้องขวัญพูดเมื่อคืนคิดว่าจะจบ
ถึงกรณีที่ว่าก็เป็นคนนอกไม่เกี่ยวนู่นนี่นั่นนะครับ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยขวัญเองก็ไม่ขอพูดเรื่องนี้
ถ้าคุณแม่จะเชื่อว่าแม่คงไม่ทำอย่างนั้นกับขวัญ

เพราะว่าได้มีการโทรไปหาคุณแม่กลาง

ก่อนที่จะไปหาคุณแม่น้องขวัญเนี่ย

ปรากฏว่าก็มีเขามีนักข่าวบางช่องเขาไลฟ์สด

เข้ามาในไลฟ์ใช่บอกว่าแบบว่า

เนี่ยก็ต้องพูดความจริงออกมาสิ

เธอไม่บอกเราวันเดือนเดือนหนึ่งเธอใช้เป็นล้าน

สุดท้ายก็เกิดกันเอ้าเกิดอะไรกันขึ้น
ก็เลยนักข่าวก็เลยโทรไปถามแม่

อนหลายคนเสร็จปุ๊บแม่ก็บอกว่า
แม่ก็ยอมรับว่าแม่ให้เงินเดือนละ

ของน้องอะเหรออ่าบอกว่าน้องไปกินเปลืองบอกว่า

แต่น้องขวัญซื้อให้แม่เองซื้อไปจ่ายตลาด

แต่ขอไม่เอ่ยถึงนะคู่คิดคือใคร

ร้องแม่ว่านอนกระสับกระส่ายทั้งคืนเลย

แม่ไม่อยากจะแบบให้ทุกคนมองว่า

เหมือนเขาขวัญว่าแม่ให้ไปถามแม่เองเรื่องท้อง

สงสัยแม่ไม่ได้พูดว่าท้อง

ก่อนหน้านี้มีหมอดูชื่อดังชื่อนึงมาฟันทงไว้ใช่ไหม
มาแบบบอกน้องขวัญว่าจะแบบจะท้องอะไรอย่างนี้
มั้งอาจจะเป็นคนคิดผิดคิดต่างกันนานา

ขอส่งช่วงนี้ให้กับคุณแม่ม้าต่อ

เป็นความเห็นไม่ใช่ไม่ใช่จะตัดสิน

ถ้าพี่เป็นคนที่ดูแลน้องขวัญอยู่
พี่จะจัดการเรื่องนี้ยังไง ตอนนี้

ตอนนี้ ต่างคนเนี่ยต่างกลัว
กลัวว่าจะสิ่งที่ตัวเองมีจะหลุดมือไป

เขากลัวว่าขวัญจะถูกหลอกเหรอ
แต่ขวัญก็บอกว่าตัวเองสามสิบแล้วนะ
เขาก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายที่เขาอยากจะคบเอง
จริงลูกทุกคนก็คิดว่าตัวเองโตแล้ว
แต่แม่ทุกคนเนี่ยต่อให้ลูกหกสิบเหมือนฉัน

เป็นไปได้ไหมว่ามีใครที่อาจจะเป็นมือที่สามกำลังกำลังปั่นคุณแม่อยู่

เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา

ซึ่งเขาเองเขาน่าจะรู้ตัวดี

ทั้งหมดไม่ต้องถามหรอกเขาใครมินดี้มึงจะมาถาม
เดี๋ยวตบให้ไม่ต้องเป็นโรคหัวใจเลย
ตายด้วยมือฉัน ก็ทุกคนเนี่ยที่กำลังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยแม่ลูกสามคน
กับคนนอกอีกหนึ่งคนเนี่ยเขา จะรู้ดีหมดทุกเรื่องราวว่าเขาทำอะไรกันอยู่คิดอะไรกันอยู่ ที่ว่านี้
ต่างคนต่างมีทิศถิต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง
ต่างคนต่างจะเอาชนะซึ่งกันและกัน

นั่น ถ้าเราลดทิฐิได้ลดความ ลดความ คิดที่แบบว่า ไม่ ยึด ไม่ยึดอยู่กับมันแล้วหรือไม่ก็ เป็น
เอางี้ผมถามพี่ม้าคำเดียวเลย
เรื่องทั้งหมดเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่ใช่ก๊อฟพิชยะมาเป็นแฟนขวัญถูกไหม
เพราะว่าแม่เนี่ยเขามีปัญหากับก๊อฟมาตั้งแต่สมัยในอดีตแล้ว
เขาก็ไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลยเอาพูดกันตรง

เราจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วขวัญเขารักของเขา

ถูกไหม คือจะสิบปีที่แล้วหรือสิบปีนี้สุดท้าย ใช่
คือรักเขารักของเขาแล้วยังไงล่ะ
พ่อแม่จะคิดอย่างนี้ ลูกรักใครเราก็ต้องรักด้วย
ถูกแต่ว่าแม่เนี่ยเขาอาจจะไปผูกใจเจ็บว่า
เมื่อก่อนเนี่ยก๊อฟเคยปีนบ้านไปอารวาสใส่เขาไปชี้ว่าว่าเขา

พอมาวันนี้ขวัญกลับไปคบแล้วขวัญเปลี่ยนไป
จะมาดูแลตัวเองเขาก็เลยมองเป็นก๊อฟอีกหรือเปล่า
เนี่ยเขาก็มองกันอย่างนี้อีกแต่ในมุมของพี่
ในมุมผมกับพี่ม้าผมก็มองว่าขวัญเขาก็โตแล้วนะ

มีสิ อยู่แล้วแหละ

ซึ่งเราสามคนมองเห็นต้องกันอย่างหนึ่งว่า
เรื่องแบบนี้ไม่ควรเอามาพูดกันมันเป็นเรื่องใน

อย่าไปลงไอจีอะไรกันอย่างนี้มันเป็นการสาวไส้ให้กากิน
คือเขาบอกว่าไม่ให้เอาเอาไฟข้างในเนี่ยออก ข้างนอก ออกข้างนอก

คำว่าสาวไส้กากินมันหมายถึงอะไรพี่?

แล้วกาก็อิ่มสบายไป ตัวเองก็เสียไส้ไป

ตอนช่วงสายน่าจะมีอีกประเด็นขึ้นมา
ว่าต้องเคลียร์ผู้ยงผู้ใหญ่สองคนนี้

ผู้ใหญ่คนนั้นเนี่ยทำผมอยู่

เป็นช่างทำผมอยู่ผู้ใหญ่คนนั้น

เขาจะเปิดรายการคัมภีร์บันเทิงให้พี่ไป
คนเดียวเลยนั่งคนเดียวโต๊ะนี้เลยพี่

แล้วพี่ก็หยิบขึ้นมาอุ้ยเรื่องขวัญ เรื่องใหม่ เรื่องอะไร เงี้ย อืม อืม แต่มีคน เอามาใส่ พี่ถึงได้เป็นคัมภีร์นี่ นี่นี่นี่ เชื่อไหม ไม่ได้เป็นคนสารแนอยากรู้อะไร ใดๆทั้งสิ้น แต่แปลกมากมีคนเอามาใส่ อเล็ก แต่
แล้ว เรื่องนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาโทรศัพท์กันอยู่ แล้วได้ยินเพราะเขาเปิด speaker ทำไมฉันต้องไปอยู่ในนั้น แล้วทำไมแล้วฉันต้องอยู่ตรงนั้นนะฉันก็ไม่เข้าใจตัวเอง แต่พี่ก็ไม่ลุกออกมานะพี่ก็นั่งอยู่ฟังฟัง ไปไหนเราเพราะมันเป็นที่ที่เรานั่งพักอยู่ก็อีกคนที่พูดโทรศัพท์ก็ต้องเดินหนี เพราะอะไรรู้ป่ะ รู้จักคนเยอะ เออเออทำไมเขาไม่เดินหนีวะ ไม่แต่เขาก็ไม่เดินหนีพี่ม้านะ ไม่ไม่แล้วทุกคนก็คิดว่า